เอาไปต่อกันที่ปันกันบ้างกับมาร์ชจุธาวุฒิ

สองคนนี้หลังจากกรณีเสียงสูง
ฉันคิดว่าจะจบกันไม่สวยมองหน้ากันไม่ติดแล้ว
แต่อย่างใดก็ตามค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าสาวปันไปงานซ้อมรับปริญญาของมาร์ชจุธาวุฒิ
แล้วมีภาพนี่ไงมันดูสนิทสนมกลมเกียว
เหมือนสมัยรักเดียวใจเดียวกันอยู่
นี่มีการแบบโอบเอวจับแขน
เขาบอกเลยว่าสถานะจะเปลี่ยนไป
แต่ความรู้สึกดีที่มีต่อกันยังไม่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
สำหรับอดีตคู่รักวัยรุ่นมาร์ชจุธาวุฒิและปันปันสุทัศตาค่ะ
ล่าสุดฝ่ายหญิงไปปรากฏตัวร่วมแสดงความยินดี
ในงานวันซ้อมรับปริญญาของน้องมาร์ชนะคะ
พร้อมกับหอบลูกโป่งช่อโตไปด้วย
เป็นของขวัญในวันแห่งความสำเร็จนั่นเองค่ะ
มาร์ทเองบอกว่าดีใจนะที่ปันมาร่วมงาน

อีกครั้งแล้วกันว่ายังคงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ

ใช่ครับน้องมาน้องมาช่วง เย็นเลยครับ
ตอนแรกตอนแรกเหมือนจะติดงาน
คือเหมือนน้องมาบอกว่าติดงานแต่ว่าพยายามจะรีบมา
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่าใช่ครับ

เป็นลูกโป่งครับเป็นลูกโป่งใบใหญ่
ไม่มีครับเป็นลูกโป่ง
ก็เป็นแบบที่บอกครับเป็นพี่น้องกันครับ

แต่ก็เมื่อวานก็ไม่ได้เจอนานน้องงานยุ่ง
ใช่ครับน้องมาแสดงความยินดีแล้วก็แบบ
ปกติครับไปทักทายเพื่อนเราด้วย
พอน้องก็รู้จักอยู่แล้วทักทาย มาม้าด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็เป็นพี่น้องที่แบบปกติกันแบบ
ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจแทนแฟนคลับนะคะ
ว่าเลิกกันไปแล้วแต่ว่าความรู้สึกดีแบบเป็นเพื่อน
ยังมีอยู่ก็ดีใจด้วยบอกว่าจะถอนห้อง
ถอนหุ้นอะไรออกจากผลิตภัณฑ์ที่ทำร่วมกัน
แต่ว่าเห็นแบบนี้จริงสบายใจมากเลยนะ
แล้วมีคนพยายามอยากให้คู่นี้รีเทิร์นกลับมารักกัน
แต่ว่ามีเพจนึงเพจใต้เตียงดาราเขาชงเอาไว้บอกงี้ ว่า

เพราะว่าเห็นหนุ่มมาร์ทไปบ่อยไปกินโค้งกินข้าวไปเดินเที่ยว

ใคร อะ ใครอะใต้เตียงดาราเนี่ยใครอะอยากรู้มากเลยอะ ขุดกันเอา เอง
ติดต่อมาค่ะ พี่เปิ้ลอยาก รู้ ไว้วันหลังเจอหน้ามา ทักทายกันหน่อยนะ